เป็นเรื่องที่มีคนมาร้องเรียนผ่านสื่อว่าอยากจะให้ตามความคืบหน้าให้หน่อยนะคะ
พี่สาวบอกว่าน้องสาวเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวหน้าตาดี
แล้วก็ไปเช่าหอพักอยู่คนเดียวปรากฏว่าติดต่อน้องสาวไม่ได้
พอไปหาน้องสาวเนี่ยโอ้โหเห็นน้องสาวอยู่ในสภาพที่เปลือยท่อนล่าง
หายใจรวยรินแล้วก็ร่างกายตามเนื้อตัวเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกาย
ก็พาไปโรงพยาบาลตั้งแต่แปดมีนาคมแล้วอะค่ะ
หอพักอันนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม
และสุดท้ายที่น่าเศร้าก็คือโอ้โหช่วงค่ำ
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมเสียชีวิตแล้วอะ
เสียชีวิตเลยค่ะครับคือระหว่างที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
อาการหนักผ่าตัดสมองด้วยนะ
พี่สาวอายุสามสิบห้านะคะที่มาร้องสื่อขอความเป็นธรรม
น้องสาวที่เสียชีวิตเนี่ยอายุ๓๒
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดูแลหอพักที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงกลางดึกเจ็ดมีนาคม
มีคนที่พักอยู่ในหอพักเดียวกันที่อยู่ชั้นสอง
โทรศัพท์ไปแจ้งว่าที่ห้องชั้นสามมีเสียงผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกันเสียงดังมาก
แต่ไม่ขึ้นไปดูเพราะคิดว่าเป็นผัวเมียทะเลาะกันนี่แหละ
แต่ก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหอพัก
วันรุ่งขึ้นแปดมีนาคมค่ะช่วงประมาณสิบโมงได้
เพื่อนของผู้เสียชีวิตโทรหาไม่มีคนรับสาย
ก็เลยไปหาที่หอพักเรียกอยู่ที่หน้าห้องก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ประตูห้องล็อกด้วยก็ล็อกจากด้านในห้องนั่นแหละ
ก็เลยลงไปเรียกแม่บ้านที่ดูแลหอพัก
แม่บ้านก็ขึ้นมาก็เรียกช่วยกันเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับอยู่ดี
ทีนี้ค่ะก็เลยเดินกันไปที่ประตูทางหนีไฟ
ปีนดูโอ้โหเห็นว่าผู้หญิงคนนี้หญิงสาววัยสามสิบสองปีคนนี้
นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ระเบียงหลังห้องพัก
แล้วท่อนล่างอะค่ะ เปลือยนะคะใส่แค่เสื้อยืดสีขาวบางตัวเดียว
ไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในด้วยก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
กู้ชีพกู้ภัยก็มาถึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่อาการหนักค่ะหนักถึงขั้นที่ต้องผ่าตัดสมอง
มีเลือดคั่งในสมองสมองบวมแล้วก็เสียชีวิตช่วงทุ่มหนึ่ง
มีนาคมที่ผ่านมา แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะคะ
ตามตัวเนี่ยโอ้โหมีร่องรอยหลายอย่างค่ะคุณผู้ชม
เช่นตาข้างขวาเนี่ยนะ มีรอยเขียวช้ำเลย
แขนมีรอยเล็บแล้วก็มีรอยเขียวเหมือนกับถูกบีบแขนนะคะ
ศีรษะเนี่ยปูดบวมเหมือนกับถูกกระแทกด้วยของแข็ง
เลือดข้างในสมองสองด้านเลยค่ะทั้งด้านขวาและด้านซ้าย
ตามตัวมีรอยเขียวช้ำทั้งตัว
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าถูกข่มขืนด้วยหรือเปล่าต้องตรวจสอบเพราะว่าสภาพตอนที่เจอคือเปลือยท่อนล่างอยู่ด้วยอะค่ะ
ใส่แค่เสื้อสีขาวตัวเดียวบาง
ทีมข่าวก็ไปคุยเพิ่มไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวหอพักที่เกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนที่รู้จักกับผู้ตายที่ทำงานด้วยกัน
มาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายคนนึง
ว่าก็รู้จักกับผู้ตายนี่แหละขึ้นไปหาผู้ตายที่ห้อง
เหมือนกับไปคุยตกลงอะไรกันบางอย่างแล้วทะเลาะกัน
ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้นะคะ
ว่าน่าจะบีบคอเอาหัวโขกพื้นจนผู้หญิงคนนี้ก็แน่นิ่งไป
ซึ่งข้อมูลของคนที่อยู่แถวนั้นก็สอดคล้องกับคนที่พัก
อยู่ในหอพักที่เกิดเหตุที่โทรไปแจ้งกับคนดูแลหอพักค่ะ
ว่าก่อนที่จะไปพบผู้หญิงคนนี้นอนหายใจโรยรินเนี่ย
มีเสียงผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกันคล้ายกับผัวเมียทะเลาะกัน
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่งนะคะ
เก็บหลักฐานเบื้องต้นไม่มีรอยหรือค้นทรัพย์สินอะไรเลย
สินของผู้เสียชีวิตอยู่ครบเลยค่ะไม่มีอะไรหายไปแม้แต่ชิ้นเดียว
ก็ต้องไปตรวจดูลายนิ้วมือค่ะลายรอยนิ้วมือแฝง
คาดว่าก็จะตามตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิด
มันน่าเสียดายกล้องเสีย กล้องวงจรปิดเสียซะอีกใช้การไม่ได้นะคะ
ก็ต้องเรียกพยานที่เกี่ยวข้อง ช่างรับเหมาทาสีตึกเพื่อนชายคนใกล้ชิด
คนที่คบหากับผู้เสียชีวิตอย่างนี้ค่ะคือเรียกหมดเลยมาสอบปากคำทั้งหมดนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้พอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะศพของผู้เสียชีวิต
ญาติรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดนครพนมแล้ว
ตำรวจบอกว่าขอเวลานิดเดียวตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
แต่หลักฐานมันต้องชัดมากกว่านี้ถึงจะขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าใครมาทำร้ายเธอ